นักวิชาการออกมาบอกว่าเห็นด้วยกับการคืนใบอนุญาต
แต่ว่าต้องมีการกำหนดเงื่อนไขให้ชัดเจนครับ
นายสิคเรศศิมราการนักวิชาการอิสระด้านสื่อดิจิทัล
และสื่อใหม่เห็นด้วยกับการที่มีข้อเสนอที่ว่า
ขอคืนใบอนุญาตทีวีดิจิทัลของผู้ประกอบการบางราย
ที่ไม่สามารถประกอบกิจการต่อไปได้
โดยอาจใช้วิธีการแก้ไขกฎหมายหรือใช้อำนาจพิเศษจากภาครัฐ
แต่สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกศธช.
จะต้องกำหนดรายละเอียดให้ชัดเจนและมีเงื่อนไขแลกเปลี่ยน
ต้องทำเนื้อหารายการที่เกิดประโยชน์ต่อสังคม
อย่างด้านการศึกษาการแพทย์การเกษตรเป็นสิ่งตอบแทน
เพื่อให้เกิดความยุติธรรมกับทุกฝ่าย
ไม่เฉพาะในวงการของทีวีดิจิทัลเท่านั้น
และไม่ทำให้อุตสาหกรรมโทรทัศน์เกิดความวุ่นวาย
กรรมการกศชยอมรับว่าปัญหาของทีวีดิจิทัล
เกิดจากกศชในปัจจุบัน
แต่ว่าปัจจุบันนั้นต้องร่วมกันแก้ไขเพื่อความอยู่รอดครับ